คุณผู้ชมคะ ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะครับ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแหมเป็นบริษัทเกี่ยวกับสายสื่อสาร
เขาก็จะมีรถกระบะถูกไหมติดสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ของบริษัท
แต่ปรากฏว่าพนักงานข้างใน
มันกลายมาเป็นปลาเน่าตัวเดียวมันเหม็นทั้งคอก
แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่เกี่ยวกับบริษัทเลย
เพราะพนักงานไปแอบลักลอบตัดสายสื่อสารโดยใช้รถของบริษัท
ตัดสายสื่อสารของค่ายอื่นด้วยนะ

ใช้รถของค่ายนี้แต่ไปตัดสายสื่อสารค่ายอื่น
ใช่ค่ะนี่เป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเห็นแบบชัดเลย
เอาตรงคุณสืบสกุลลองบอกดิฉันหน่อย
ถ้าเกิดคุณเห็นแบบนี้คุณจะคิดว่าเป็นขโมยไหมล่ะ

ใช่ก็คิดว่ามาซ่อมเพราะว่ามีสติ๊กกงสติ๊กเกอร์

เป็นรถบริษัทชัดเจนมี เจ้าหน้าที่มี่ พนักงาน ใช

ใช่ค่ะ ทีเนี้ยตอนที่รปภเขาเห็นเขามาถามเขา เออ

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับรถกระบะเนี่ยกำลังจะหนี

ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ

ตำรวจสภแสนศุกร์เนี่ยนะว่ามีคนร้ายเนี่ยมาแอบขโมย

พอตำรวจไปตรวจสอบอุ้ยนี่พนักงาน
คนที่เจอนะนายวีรพงศ์แสงฮิรันอายุ ยี่สิบหก ปี
กับนายจุรจิตจันบกอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ใส่เสื้อพนักงานเลยของบริษัททรีบอร์ดแบน
บอกได้คุณผู้ชมแต่ต้องย้ำนะ
ว่าอันนี้เป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยพนักงานสองคนนี้
เขากำลังจะขับรถกระบะที่ติดสติ๊กเกอร์ของบริษัทหนี

ดูที่ด้านหลังเห็นที่ชี้อยู่ไหม

ของอีกบริษัทหนึ่งของ ที โอ ที เขา
ครับโอ้โหข้ามค่ายไปตัดของเขานะ
ใช่ค่ะตำรวจก็คุมตัวไปสอบที่สพแสนศุกร์สิ
ทั้งสองคนทั้งวีรพงศ์แล้วก็จุรจิต
ก็ให้การรับสารภาพผมเป็นพนักงาน
ของทางทรีบอร์ดแบนแล้วก็มาตัดสายสื่อสารไป
เพื่อเอามาขายแล้วเอาตังค์ที่ได้เนี่ยมาแบ่งปันกันซึ่ง ครับ
เห็นรถกระบะมาตัดสายสื่อสารตอนแรกไม่ได้สงสัยนะ
เพราะว่าคนในหมู่บ้านเขาก็จะเห็น
ว่ามีเจ้าหน้าที่มาให้บริการ

แต่ทีนี้รอปภลองไปสอบถามดูไงอึกอึกอักอัก

รปภก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจแล้วสองคนทำท่าเหมือนจะหนีด้วยค่ะครับ
ความผิดปกติเนี่ยหัวหน้าชุดผมไปถาม
เขาก็อ้ำอึ้งอย่างนี้ประมาณนี้
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนเดี๋ยว
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยทีโอทีเขามา
มาดูกล้องวงจรปิดแล้วเขาเห็น ค่ะ
ทีนี้เราโดนโดนตำหนิมาแล้วรอบหนึ่ง ครับ
เราก็เลยว่ามันไม่ได้แล้วล่ะหัวหน้าผมก็เลยจับเลย
แต่เพราะปกติเราจะเห็นพวกนี้อยู่แล้วประจำ
เพราะว่ามันจะขึ้นตรงนั้นตรงนี้กันอยู่แล้วหมู่บ้าน

แต่เอาจริงอันนี้ต้องชื่นชมพี่ชัดชัยรอปภคนนี้นะ
ถือว่าทำหน้าที่คอยสอดส่องดูแล
ไม่ใช่แบบเออมีรถมาจอดก็คิดว่าไปทำงานก็ปล่อยผ่านไป

ทีนี้เราก็ต้องไปคุยกับทางผู้จัดการของบริษัท

คุณปัธมพงศ์สัจธีรกุลค่ะ

บอกว่าผมได้รับแจ้งนะ
ว่าพนักงานบริษัทผมมาลักสายสื่อสารของบริษัทอื่น

ใช่ค่ะแล้วคือเหมือนเป็นการตบตาไหม

ว่าเขามาตัดสายสื่อสารของเจ้าไหนถูกไหมคะ

แล้วทางฝั่งของ ที โอ ที บ้าง

ช่างของทีโอทีเขาบอกว่า
โอ้โหสายสื่อสารที่ตัดไปเนี่ยโดนตัดไปประมาณสามร้อยเมตร

เวลาที่เขาตัดสายสื่อสารไปมันเท่าไหร่
เขาบอกว่าเป็นแสนนะแสนสามอยู่นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็จะตั้งข้อหาละค่ะ

ครับเพราะว่าในหมู่บ้านนี้ ที โอ ที เข้าไปตรวจ
เราก็เพิ่งมาตรวจแล้วสายเราหายไปไหนนะ
ปรากฏว่านี่พฤติกรรมของส่วนบุคคลนะ
ใช่จับได้แบบอันนี้เขาเรียกว่าคาหนังคาเสาใช่ไหม
ใช่แล้วก็เอาชื่อเสียงของบริษัทมาแอบอ้างอีกต่างหากนะฮะ